แม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งเนี่ยจะเจอบรรดาคนมาท้าทายความเชื่อ

ต่อไปจะให้เป็นเลข นะไม่ได้ให้มือ เพราะว่า ให้เป็นเลขอะดีแล้ว
จะได้ชัดเจนบางคนโอ้ยมั่วอีนี่มั่วใช้มือโอ้โห
มือเขาให้นะแทบจะทิ่มลูกตาแล้วเนี่ยเห็นไหม ไม่ถูก
ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขเนี่ยเข้าไปว่าห้าเนี่ยก็อยู่เงี้ย
ชัดเจนไหมล่ะ มั่วไหมล่ะ ตอบไม่ได้ว่ามั่วไหมล่ะเพราะว่ามันยังไม่ถึงงวดพอดี
นะฮะแล้วให้เลขยังไงอะให้เลขเนี่ยไงไอ้สองมือที่ว่านี้นี่คือการให้เลข
อาจารย์หนึ่งสุริยเทพนี่ร่างทรง สี่จี เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนคือร่างทรง สี่จี
ปัจจุบันนี้พัฒนาไปอีกขั้น เป็นร่างทรง ห้าจี โอ้โห high speed เลย โอ้โห
รอบนี้ก็คือบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่อยากได้แนวทางก็รับเรื่องกันไป
มึงไม่อยากดูมึงก็เปลี่ยนช่องไปสิวะ

บางคนบอกดูแล้วดูไม่เห็นออกอะไรอาจารย์
อะไรวะนี่จะทิ่มหน้าอยู่แล้วยังดูไม่ออกอีกแล้ว

คราวหน้าจะเขียนตัวเลขให้อีกทีหนึ่งนะ
อันนี้เวลาใบ้นี่ทรงปาก

แน่นหน่อย ต้องอย่างนี้ด้วย ตาก็ต้องเป็นแบบนี้